ครปฐมนะฮะไปดูเหตุการณ์รถบรรทุกหมูมาหลายตัว
คุณผู้ชมไปประสบอุบัติเหตุเพราะว่าฝนตกถนนลื่น
สงสารมากน้องหมูแบบแขนขาหักอะฮะ
ร้องด้วยความเจ็บปวดคือแบบรถคว่ำไง
มันเป็นภาพที่เห็นแล้วก็น่าเห็นใจ

โอ๊ยนั่นตายใช่ไหมอะ
มันเจ็บแขนขาหักมันก็เดินไม่ได้คือน้ำหนักตัวมันก็เยอะอยู่แล้วนะ
นี่ยังไม่ตายแต่ว่าโอ๊ยสงสารนี่ขาหักแน่เลย
คนเห็นแล้วแบบโอ้โหแบบสงสารอะเนี่ยฮะ

คือหมูพวกนี้บรรทุกมากับรถบรรทุกหกล้อ
พลิกตะแคงเสียหายเพราะว่าฝนมันตกถนนลื่น
บริเวณโค้งอุดลมขาเข้ากำแพงแสน
ตะบนลำพญาอำเภอเมืองนครปฐมนะฮะ
ก็ท้ายของรถเนี่ยมีตะแกรงเหล็กสำหรับบรรทุกหมู

ค่ะก็ใส่มาหลายตัวนะฮะ
ก็เนี่ยฮะอยู่อย่างนี้ไปนะครับซึ่งในรถเนี่ยมีหมูติดอยู่ในรถอีกเนี่ย
แปดตัวนะมันไม่ได้ออกมานะครับไม่สามารถออกมาได้
ส่วนบนถนนเนี่ยมีหมูแปดตัวเดินไปเดินมากลางถนนคือมันตกลงมาแล้ว
รถมันคว่ำอะมันก็ ร้องด้วยความเจ็บปวดแล้วครับ จะไปไหนอะ
ร้องแบบอี๊ดแบบนี้คือมันเจ็บนะฮะ
ต้องช่วยกันจับเอาไปใส่รถอีกคันหนึ่ง
เนี่ยมันก็ตกใจตัวที่มันยังเดินได้มันก็ยังมีก็จับใส่รถขึ้นไป
ห่างไปสักสามสิบเมตรมีร้านขายรถยนต์มือสอง
ในร้านเนี่ยมีหมูสิบสองตัวมันตื่นมันวิ่งเข้าไปร้านเขา
หลบอยู่ในร้านที่เป็นเต็นต์รถมือสอง
เจ้าของร้านก็กลัวก็เลยปิดเอาไว้ไม่ให้มันวิ่งออกมา
ก็คือเข้าเสร็จปุ๊บใช่ไหมปิดไว้เลยให้มันอยู่ข้างในแทนนะฮะ
เจ้าของหมูคือนางสุชาดาเสี่ยงหว่อง
เขาก็บอกว่าเขาให้นายอดีศรสมบัติเปี่ยมเป็นหลานเขย
ก็ทำงานเป็นคนขับรถส่งหมูนะครับ
ก็เป็นหมูขุน ยี่สิบแปด ตัว แต่ละตัวเนี่ยหนัก หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ กิโลกรัม
ขับจากฟาร์มหมูที่ราชบุรี
จะไปที่โรงเชื่อดที่ตำบลบ่อพลับอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
ตอนเกิดเหตุเนี่ยนายอดีศรก็แจ้งมาโทรบอกว่า
มันก็เลยปัดเสียหลักแล้วก็คว่ำเลยแบบนี้นะครับ
โดยนายอดีศรแจ้งว่าแน่นหน้าอกมาก
ขอไปหาหมอก่อนก็เลยแจ้งตำรวจแล้ว
และตัวเขาเองเนี่ยก็ไปส่งโรงพยาบาลเทพากรนะครับ
ส่วนคนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ทุกหมูขับมาเส้นทางนี้ตอนนั้นมีฝนตกลงมาอย่างหนักมาก
ถนนมันก็ลื่นประกอบกับเป็นช่วงที่ขาลงสะพานพอดี
รถมันก็น้ำหนักมากนะหมูยี่สิบแปดตัวตัวละประมาณหนึ่งร้อยกิโล
ทำให้รถมันเสียหลักพลิกตะแคงบริเวณเกาะกลางถนนแล้วก็เทกระจาดหมู
ตกลงมาแบบนี้นะโชคดีบางตัวมันก็ยังเดินได้ยืนได้
ตัวก็นอนอยู่เพราะว่าก็บาดเจ็บขาหักร้องด้วยความเจ็บปวดนะครับ
ก็ไม่รู้ว่าโชคดีหรือเปล่าที่ไม่ไปถึงโรงฆ่าสัตว์
แต่ก็ไม่รู้ว่าเนี่ยบางตัวก็เจ็บไปไม่รู้ชะตากรรมมันจะเป็นยังไงต่อไป